ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีมาร้องขอความยุติธรรมให้กับสามีนะคะ
บอกว่าสามีเนี่ยถูกกลุ่มคู่อริบุกมายิง
ขณะที่นั่งอยู่ริมทางหน้าร้านที่เป็นร้านอาหาร
คือตอนแรกเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาว
เป็นเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่หึงหวงกัน
แต่ตัวแฟนสาวของผู้ตายบอกว่าไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าท้าทายกันผ่านโลกโซเชียล
แล้วก็นัดมาเจอกันนัดมาเคลียร์กัน

แล้วแฟนสาวเขาบอกว่าสามีเขาเสียชีวิตอะครับ

เขาก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ของเทศบาลห้วยทรายอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ตามภาพนี้จะมีวัยรุ่นประมาณสักห้าคนนะคะ
ขับรถเก๋งมาจอดริมถนน
หน้าร้านข้าวต้มและสถานบันเทิง
อยู่ในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนี่แหละ กลุ่มวัยรุ่นห้าคนนี้ก็เดินไปที่รถกระบะคันหนึ่ง จอดอยู่ตรงมุมของกล้องวงจรปิดเลยนะคะ ครับ อืม
จะมีรถกระบะอยู่แล้ววัยรุ่นทั้งห้าคนนี้ควักปืนออกมาค่ะ
หน่ำยิงไปที่รถกระบะค่ะ
แล้วภายในรถกระบะมีนายปกรณ์อิ่มสงวน

ถือปืนมายิงใส่ในรถเลย ยิงกันง่ายๆอย่าง
นี้เลยเหรอเนี่ย ริมถนนนะหน้าร้านอาหารนะ

แล้วรถก็จอดกันเต็มรถวิ่งผ่านกันเพียบ

โอ้โหทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ

แล้วก็เป็นหน้าสถานบันเทิงจุดเกิดเหตุ
มีรอยกระสุนปืนห้ารูที่เสาไฟฟ้าค่ะ

ก็ยิงห้า ห้านัดอย่างน้อย

จากคนใกล้ชิดของนายปากรผู้ตาย
และกลุ่มที่ก่อเหตุเขาบอกว่า
นายปากรผู้ตายเนี่ยค่ะ
มีเรื่องบาดหมางกับฝั่งในไก่
ก็คือกลุ่มที่ก่อเหตุประมาณสองปี

ในไก่ เคยคบหากับนางสาวพานุมาตร
ก่อนที่นางสาวพานุมาตรจะเลิกรากับในไก่

เพราะฝั่งในไก่ที่ก่อเหตุนะคะ
เข้าใจว่านายปากรผู้ตาย
เป็นฝ่ายที่มาทำให้นางสาวพานุมาตรเลิกกับตัวเอง

จนมีลูกด้วยกันกับนายปากร

นายปากรผู้ตายโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ

ตอนนี้อยู่หน้าร้านข้าวต้ม
อยากกินต้มขาไก่

ชื่อไก่พอดีอย่างเงี้ย ฝั่งในไก่เห็นโพสต์เลยไปตอบ

ถ้าแน่จริงก็รออยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปไหน
จากไอ้คำว่าต้มขาไก่นี่แหละ
ไปครึ่งชั่วโมงในไก่มาเลย
แต่มากับพวกรวมห้าคนนะคะที่อยู่ในรถเก๋ง

ในไก่พร้อมพวกรวมแล้วห้าคน
ก็เดินไปที่รถกระบะของนายปากร
แล้วเขาถามว่ามึงเก๋าเหรอ

นายปากรตอบว่าแล้วมีปัญหาอะไรเปล่า
ในไก่พร้อมพวกที่มีปืนคนละกระบอกนะคะ
ห้าคนเนี่ยปืนห้ากระบอกนะคะ

ปากรนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวที่ท้ายรถกระบะ

นายปากรก็ชักปืนมายิงสู้ด้วยค่ะ
แต่สุดท้ายนายปากรสู้ไม่ไหว
นายปากรคนเดียวอะ ปืนกระบอกเดียว

ก็ขึ้นรถเก่งของตัวเองหลบหนีไป
แต่มันก็ ทำเหมือนกับว่า

จริงพกปืนกันไปคนละกระบอกห้าคนอย่างนี้
แล้วรถเขาก็วิ่งขับผ่านไปผ่านมา
คนก็โอ้โหก็ไปโดนใครขึ้นมาอีกทำไง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ารู้จักทั้งสองกลุ่มเป็นอย่างดีค่ะ

นายปากรผู้ตายชาวบ้านรู้จักกันในนามก๊อฟราหูเขามีฉายา

ชาวบ้านบอกว่าเขามีฉายาจิโกไก่ อ่า อ๋อจิโกไก่
เป็นวัยรุ่นในเขตอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีธุยา นี่ไง อ่า
กลุ่มของในไก่เขามีห้าคน
ที่ไปกันห้าคนปืนห้ากระบอกไปกระหน่ำยิงใส่นายปากรเขามีชื่อกลุ่ม

เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเธออยากกินต้มขาไก่ไหมล่ะ

นี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าตอนก่อเหตุเนี่ยกล้องวงจรปิดเขาจับไว้ได้หมดเนี่ย
โกไฟสตาร์กลุ่มนี้นะกลุ่มของในไก่ไม่เคยไปเที่ยวนะ
แต่นายปากรผู้ตายก็ไปบ้างเป็นบางครั้ง

เลยตามไปยิงใส่อะครับ
แล้วก๊อฟราหูก็เลยมานี่มานี่เสร็จแล้วเขาโพสต์ว่า
อยู่ไหนวะกูอยู่หลังเขาอยากอยากอยากกินต้มข่าไก่วะ

บอกไอ้มึงหยามกูเกินไปแล้วเดี๋ยวมึงเจอกัน
เนี่ยพอผ่านไปครึ่งครึ่งชั่วโมงก็เนี่ยมา
ก็ขับมาน่าจะมาจากวังน้อยนะ

หาเสร็จผมคิดว่าเขามาเที่ยวไง

มึงมึงใช่ไหมที่โพสต์เฟซจะล่อกู

มึง เขาชักปืนมา
ชักมาผมก็ปล่อยพี่ไก่เลยแรกผมมาแย่งปืนอยู่ประมาณสี่ห้าวิ

พอมาชู้สาวเสร็จใช่ไหม แล้วพอดีไก่กับไก่เนี่ยเขาทะเลาะกัน
แล้วคนนี้พอรู้ว่าทะเลาะกับไก่ไก่
เขาก็โพสต์มาตลอดตั้งแต่เดือนเมษา
คนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ช่วงนั้นหมดเลย
ได้ยินได้ฟังหมดเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
แต่ทีนี้ปมที่เขาคาดการณ์นะนะว่าเออน่าจะเป็นเรื่องของปมชู้สาวนี่นะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับแฟนของนายปกรณ์ผู้ตายนะฮะ
เขาอายุยี่สิบสี่ปีนะชื่อนางสาวพานุมาตร
บอกว่าขอชี้แจงหน่อยปมที่มีการอ้างกันนะ
หรือว่าคาดการณ์กันวิเคราะห์กันบอกว่า มาจากเหตุเรื่องชู้สาวขอบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะเธอไม่เคยคบหากับในไก่ แต่ยอมรับว่าก่อนจะมาคบหากับนายปากร
เคยถูกในไก่ตามจีบแต่เธอไม่สนใจ
ดังนั้นจึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวแน่
เพราะว่าเรื่องที่ในไก่ตามจีบเธอเนี่ยมันก็สามปีมาแล้ว
ปัญหาที่เกิดขึ้นมั่นใจว่ามาจากการที่นายปากรกับนายไก่ไปโพสต์เฟซบุ๊ก

ส่วนจุดเริ่มต้นของการโพสต์เหน็บกันไปมานั้นมีที่มา
มาจากเพื่อนของนายปากร ผู้ตายเนี่ยนะเพื่อนของนายปากรคนหนึ่ง
ทะเลาะกับคนในกลุ่มของในไก่ตั้งแต่นู่น ช่วงสงกรานเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นนายปากรก็อาสามาเคลียร์ปัญหาให้
แล้วก็เข้าใจมาตลอดว่าปัญหาน่าจะจบไปแล้ว ไม่น่าจะบานปลายอะไรอีก
แฟนสาวของนายปากรยังบอกว่านายปากรเป็นคนดีนะครับ
ขยันขันแข็งทำงานเปิดอู่ซ่อมรถหาเงินเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้าน
ปัจจุบันนายปากรไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครในพื้นที่
แล้วก็ไม่ได้มีนิสัยอันตภัณฑ์ตามที่ถูกกล่าวหาด้วย
ส่วนเรื่องปืนที่นายปากรมีก็ไม่รู้ว่านายปากรมีปืนหรือพกปืนไปในวันนั้น
ตามข้อมูลที่มีการกล่าวอ้างกันจริงหรือไม่

เพราะการทำแบบนี้ถือว่าอุกอาจแล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
คือเพื่อนของแฟนหนูเนี่ยเขามีปัญหา กับคนชื่อไก่ยิงอะค่ะไก่ไก่ยิงเรียกไก่ยิงกันเนาะพี่เนาะมีปัญหากันและทีเนี้ย เพื่อนเขาก็มาบอกแฟนหนูว่ามีเรื่องนะอะไรเงี้ยแฟนหนูเขาก็โพสต์เฟซ เนี่ยเขาก็โต้เถียงกันในเฟซเนี่ยค่ะ
ใช่ก็คือประเด็นตรงนี้เคยแต่มีให้คนมาพูดว่าจบ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมจบ
แล้วคุยกันทำไมถึงวันนี้ถึงเกิดเหตุการณ์นี้
หนูไม่ได้หนูคบกับแฟนหนูมาจะสองปีแล้วนะ
มันต้องมีก่อนหน้านั้นสิเคยเขาเคยมาจีบ
ค่ะ แต่เราไม่ได้เล่นด้วยอะไร ก็ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อืมไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนั้น
ตำรวจก็เลยบอกว่าในไก่หรือนายอำนวยแสงผู้คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพนแคจังหวัดสระบุรียืนยันว่าตอนนี้
พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพื่อตามตัวแล้วนะคะนี่ค่ะในไก่

ตำรวจบอกมีข้อมูลครบหมดแล้วนะคะก็ต้องเนี่ยจับให้ครบทั้งห้าคนมาดำเนินคดี
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอชุดสืบสวนลงพื้นที่จับกลุ่มตัวทั้งห้าคนค่ะ
สาเหตุตอนนี้ก็ตั้งไว้สองเรื่องเรื่องชู้สาวกับเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าทั้งผู้ตายทั้งผู้ก่อเหตุเคยทะเลาะกัน
เคยนัดตกลงเคลียร์ปัญหากันแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งนี้ถึงตาย